ยิงหนูทำไม ผมก็ กล่าวว่าที่วิ่งไปที่ภรรยา ภรรยาบอกว่าพี่เว้ย พี่ชาเว้ย ผมก็วิ่งเลย วิ่ง คนร้ายก็ยิกตามผมปังปังปัง ผมผมวิ่งเข้าขับ เข้าสวนเรียนเลยยับเลยสวนสวนยางมาออกบ้าน เพื่อนบ้าน เลย มันก็ไป
ขี่รถจักรยานสองคน ชุดดำ

หรือว่าทำให้ลูกชายเจ็บ
ทำรุนแรงคิดว่าทำรุนแรง

ผมคิดว่าจะไม่ปลง

Can you

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์เศร้าสลดอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
แต่ช่วงเช้าของวันที่สิบหกมกราคมนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้ที่บ้านนี้เนี่ยคุณแม่ เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็จากการสอบดูในช่วงวันสองวันนี้แล้วเนี่ย
เบื้องต้นที่ทางนักข่าวตรวจสอบกับตำรวจพื้นที่

แล้วก็พอจะเห็นกรอบของคดีแล้วว่าไปในทิศทางไหน
แล้วก็ได้ตัวคนร้ายก็ไม่น่าจะยากด้วย
แต่ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมา
เราจะคุยสายแรกกันกับสามีของผู้เสียชีวิตก็คือคุณพ่อของที่บ้านนะคะ
คุณประชานะคะคุณประชาสวัสดีค่ะ

คุณพ่อค่ะทางไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ค่ะคุณพ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนั้นเวลาประมาณสักกี่โมงคะ
ที่ที่คนที่ซุ่มรออยู่ออกมายิงคุณแม่นะคะ
เจ็ดโมง

ตามปกติแม่ออกไปจากบ้านทุกเช้าไหมคะพ่อ

เดินลดน้ำต้นไม้เดินตัดกิ่งเดินทำอะไรคะพ่อ
เดินดูรูผลหมากครับ

ครับในสวนครับ
ที่บ้านนี่ทำสวนอะไรบ้างคะคุณพ่อ
สวนเรียนครับจากสวนเรียนครับ

เอ๊ะสวนหมากเนี่ยมันมันเหมือนกับสวนหมากที่บ้านคุณพ่อเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากรั้วบ้านใช่ไหม

ก็คือเดินออกจากบ้านไปก็คือเจอสวนเลยใช่ไหมคะพ่อ อ่า ผมครับ

ติแล้วคุณแม่เนี่ยอย่างทุกเช้าทุกเช้าเวลาออกไปเดินออกไปเดินนานไหมคะแต่ละวัน

คุณพ่อตามข่าวเนี่ยนะคะ ตามข่าวเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณอย่างที่พ่อบอกประมาณเจ็ดโมง
ปกติแม่ออกจากบ้านประมาณกี่โมงคะ

ตีห้าครึ่งนี่ฟ้าสว่างยังคะพ่อ

ยังนะแม่ไปคนเดียวตลอดเลยเหรอคะ

คุณพ่อตามข่าวเนี่ยบอกว่าคนร้ายเนี่ยซุ่มอยู่
คุณพ่อคิดว่าคนร้ายเนี่ยซุ่มรออยู่จริงหรือเปล่าคะ

แล้วที่ว่าซุ่มอยู่เนี่ยเราพอรู้ไหมว่าเขาเขาตั้งใจซุ่มอยู่ตรงไหนคะ
ที่ต้นปามครับคุณคุณปาล์ม
มันมีต้นปามอยู่ด้วยเหรอ
มันมีสวนปามอยู่ครับอยู่ข้างบ้านครับ
ไกลกันไหมคะกับตรงที่คุณแม่เดิน

คุณพ่อก่อนเกิดเหตุการณ์เมื่อวันพุธนี้เนี่ยนะคะที่บ้านเนี่ยรู้สึกมีความผิดปกติไหม
มีคนแปลกหน้ามีรถแปลกมาวนเวียน

ตรงบ้านของคุณพ่อเนี่ยนะคะคือถ้ามีรถถ้ามีรถแปลกรถที่มันไม่ใช่รถเพื่อนบ้านรถที่เรารู้จักเนี่ยจะสังเกตเห็นไหมคะ
ไม่ค่อยเห็นครับมันมันบางส่วนเรียนอยู่ครับ
มันจะสังเกตไม่ค่อยรู้ใช่ไหมพ่อเวลามีคนแปลกหน้ามา

เพราะฉะนั้นก็จะว่าไม่มีก็ไม่เชิงแต่อาจจะใช้คำว่าไม่รู้อย่างนี้น่าจะใช่กว่าไหมพ่อ

พ่อทีนี้ตอนที่เกิดเหตุคุณพ่อนั่งอยู่หน้าบ้านด้วย

คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่คุณพ่อจำได้เกิดเหตุการณ์ยังไงบ้างคะ
ผมนั่งกินกาแฟอยู่ครับ

จนตามตามสูตรสูตร

แล้วก็เดินเดินพ้นเลยเลยเลยบ้านไปครับ
เดินเลยบ้านไปหน่อยนึงถึงถูกยิง

ผมก็วิ่งไปหาวิ่งไปหาภรรยาบอกว่าพี่วิ่ง

ปั้งปั้งครับ ผมวิ่งไปทางสวนยางไปออกบ้านเพื่อนบ้านครับ

เขาวิ่งตามใช่ไหมคุณพ่อเขาไม่ได้ใช้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามใช่ไหมจ๊ะ

วิ่งตามพ่อไปกี่คนคุณพ่อได้ทันเห็นไหมคะ

แล้วเขาตะโกนอะไรไล่หลังพ่อไปบ้างไหม
ไม่ตะโกนอะไรครับเสียงปืนครับเสียงปืน
แล้วพ่อเข้าไปหลบในบ้านตามข่าวนะเข้าไปหลบที่บ้านน้องชายของพ่อใช่ไหมจ๊ะ

หลบบ้านเพื่อนบ้านไม่ได้ไปบ้านน้องชายนะ

บ้านเพื่อนบ้านห่างกันไกลไหมคะ
ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรครับ

ผมก็ยกอยู่ครับถึงคนร้ายก็ขี่รถออกไป

พอไปถึงบ้านน้องชายผมเลภรรยา
แล้วก็ภรรยาถูกยิงที่ศีรษะผมก็ว่าไม่ต้องไปเลยลูกเออ
เพราะแม่ก็เสียแล้ว พาภรรยาผมลงบ้านน้องชายครับ
คือเราเรามองเห็นเลยว่าคุณแม่หมดลมแล้วใช่ไหมคะ
เพราะผมเห็นที่ศีรษะมันถูกกระสุนครับ
คุณพ่อค่ะขอย้อนกลับไปนิดเดียวนะตอนที่พ่อบอกว่าพอ
พอได้ยินเสียงเสียงปืนเนี่ยคุณพ่อวิ่งออกไปที่สวนก่อนใช่ไหมคะ
ผมวิ่งออกไปหาภรรยาครับ ค่ะใช่คือวิ่งไปหาที่ที่แม่อยู่อะ
ใช่ไหมคะ แล้วคุณพ่อได้ยินเสียงแม่ตะโกนว่าพี่วิ่งเหรอคะ ครับผม
ครับว่าทำทำหนูทำไม อ่าอ่า ภรรยาบอกว่าทำทำไม อ่า ยืนปั้งปั้ง
ผมวิ่งไปหาวิ่งไปหาภรรยาบอกว่าพี่วิ่งก่อนผมก็วิ่งครับ
คือคุณแม่ส่งเสียงให้พ่อหนีใช่ไหมคะครับผมพ่อจ๋าตอนที่พ่อ
ตอนที่พ่อวิ่งออกไปเนี่ยพ่อพ่อเห็นตอนที่คนร้ายยังอยู่กับแม่ไหม
เห็นครับผมเห็นอยู่ดำดำดำอยู่ครับยิงอยู่ครับ ไม่ชัดเจนครับ เขาใส่
อืมอืมกำลังจะถามว่าเขาใส่ปิดหน้าปิดตาไหมคะ ครับผม มองไม่เห็นหน้าเลยใช่ไหมคะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น อ่าแล้วแล้วพ่อวิ่งออกไปเนี่ยเขาเขาหันกลับมามองพ่อใช่ไหม
เขาถึงวิ่งตามพ่อน่ะ อ่าคุณพ่อตอนที่พ่อวิ่งออกไปแล้วพ่อเห็นคนร้ายคนหนึ่งอยู่กับแม่เนี่ยนะคะ ครับผม
แล้วคนร้ายเนี่ยถ้าตามข่าวมาสองคนมามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ ครับที่มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งครับ
มอเตอร์ไซค์จอดห่างไหมคะพ่อ จอดห่างครับประมาณ ประมาณร้อยกว่าเมตร อ๋ออ๋อ
จอดอยู่ไกลเลยนะ กับที่ยิงครับ อ่าเพราะฉะนั้นตอนตอนที่พ่อลงไปพ่อ
พ่อจะเจอแค่คนเดียวอีกคนนึงเขาไม่ได้วิ่งมาเพื่อที่จะเล่นงานพ่อใช่ไหมคะ
ไม่ได้วิ่งมาเสริมอะครับครับอ่าคุณพ่อแล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ในบ้านเนี่ยถ้าตามข่าวก็ยังมีลูกชายมีลูกสะพ้ายแล้วก็มีหลานอีกสองคนใช่ไหมคะ
ครับลูกชายนอนอยู่ครับ อ่าตอนนั้นได้ทันตะโกนบอกลูกชายหรือยังไงไหมคะ
ยังครับผมไม่ได้บอกครับอ่าลูกชายได้ยินเสียงปืน
พอออกมาออกมา กลาง อืม
ก็เห็นแม่คนร้ายวิ่งหนีไปแล้วเห็นแม่ก็เสียแล้วเราออกมาเอาแม่ก็
ค่ะ คุณพ่อ เอ่อขออนุญาตถามนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ
คือแม่โดนโดนเข้าทั้งหมดเนี่ยกี่นัดคะ สามครับ โดนตรงไหนบ้างคะ
กกหูครับ ค่ะพ่อ ที่สันหลังทีครับ
อืม เอ่อคุณพ่อคะเท่าที่คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่สิบหกเนาะ
วันนี้เราคุยกันวันวันที่สิบแปดตอนค่ำแล้วนะคะเอ่อตำรวจพอจะบอกอะไร
คุณพ่อกับครอบครัวไหมคะว่าตำรวจรู้เบาะแสคนร้ายแล้วหรือยังคะ
ตำรวจบอกว่ารู้บอกเสแล้วครับ อืม คิดว่าคนร้ายยังอยู่ในพื้นที่ไหมคะ
น่าจะว่าไม่อยู่ครับ คุณพ่อคือตอนนี้คิดว่าคนร้ายหนีหรือ
หรือกลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาทำร้ายครอบครัวอีกคะ
ผมก็ไม่แน่ใจครับ คุณพ่อได้คุยกับลูกชายไหมคะ
ได้คุยแล้วครับ เอ่อตอนขอโทษนะอันนี้ต้องถามคือว่า
ได้คุยไหมว่าคือณตอนนี้ที่มีคดีเนี่ยคือจะจะย้ายออกจากบ้าน
นี้ก่อนเผื่อว่าคนร้ายจะกลับมาหรือว่าเอายังไงต่อ
ไม่ครับไม่ไม่ได้คุย อ่า อืม คุณพ่อพอจะทราบสาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้ไหมคะ
เอาอย่างนี้เริ่มที่ตัวแม่ก่อนนะคะ
คุณแม่เนี่ยไม่มีไม่มีเรื่องขัดแย้งอะไรกับใครหรือว่ามีคะ
ไม่ไม่มีครับคุณแม่เป็นคนธรรมะธรรมะธรรโมครับ.
อืม คุณพ่อ ของแล้วนะ
ค่ะ เป็นคนธรรมะธรรโมแต่งชุดขาว

พ่อคะพ่อคิดว่าครั้งนี้เนี่ย
เป้าของคนร้ายเนี่ยคือแม่หรือเปล่า

จะเอาทั้งครอบครัวครับ

ทำไมครอบครัวถึงเป็นเป้าคนร้าย
ที่จะมาทำร้ายได้ทั้งครอบครัวคะ

อืม ผมคิด

คุยกันในบ้านแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ไม่มี
ใครไปมีเรื่องที่จะผูกใจเจ็บ

ตำรวจสอบปากคำคุณพ่อไปแล้วใช่ไหมคะ

ยังไงขอบคุณคุณพ่อที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ

คุณผู้ชมคะคือถ้าถ้าดูจากการ
รายงานข่าวเข้ามาเนี่ยคือ
มีความสงสัยของครอบครัวนี้เหมือนกันนะคะ

อาจจะฆ่าทั้งครอบครัวจริงนะคะ
แต่ทีนี้สาเหตุของ

สาเหตุที่ทำให้จะมีการทำร้ายกันขนาดนี้
คืออะไรเดี๋ยวเราจะลองคุยกับ

ก็คือคุณประทีพนะคุณประทีพสวัสดีค่ะ

คุณพ่อคุณพ่อเอ่อ

น่าจะเป็นความเข้าใจผิด
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นเอาเท่าที่
คุณประทีบสะดวกจะพูดก็แล้วกันนะคะ

อะไรคะ เรื่องนี้มาจาก
เหมือนที่โป้พูดกับความเข้าใจผิด อ่า
เป็นแพ้ครับ อืม

มันต้องการยิงล้างครอบ

คือว่ามันต้องยิงเฉพาะตัวผมนะครับ ทำไม ยิงแม่ผมด้วยครับ อ่า

คุณประทีพคิดว่าเป็นความเข้าใจผิดและ

ฆ่าทั้งครอบครัวเนี่ยทำไม
ถึงคิดว่าเขาต้องการฆ่าทั้งครอบครัวคะ
คุณประทีพได้ยินนะคะ อ่าทำไม ครับ

ฆ่าทั้งครอบครัวคะ คือต้องการ ฆ่าให้หมดเลยครับมัน ความเข้าใจนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ อ่าคุณ
คุณประทีปสังเกตหรือว่าดูจาก

ปองร้ายชีวิตทั้งครอบครัวเลยอะคะ อ่าไม่เป็นไร อืมยัง มัน
โจรมัน ยิงแม่ผมครับเพราะว่า

ไม่เคยมี
กับบ้านครับทำงานอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนครับ
อ่าไปไหนก็ไปก็ไม่ไม่ไม่นั่ง
บ้านเพื่อนไม่ไม่ป่าไม่เสียไม่
เลยครับ อืม กับกับแม่

ก็ถือว่ามันต้องการหมดแต่ครอบครัวเลยครับ
คุณประทีพคือตัวคุณแม่เนี่ยไม่มีปัญหากับใครแน่
ถึงขั้นว่าจะมีคนมาทำร้ายคือไม่มีแน่ถูกไหมคะ

และก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือตัวคุณประทีพเอง
ไม่คิดว่ามีสาเหตุอะไรที่จะทำให้คนจะมาทำร้ายครอบครัวใช่ไหมคะ

คุณประทีบวันนั้นเนี่ยนะคะตอนที่คุณแม่ออกไป
เมื่อกี้คุณพ่อเนี่ยบอกว่าปกติแม่จะออกไปดูสวนเนี่ยประมาณตีห้าครึ่ง

วันนั้นเนี่ยคุณประทีบ ตื่นเพราะเสียงปืนหรือว่าตื่นก่อนอยู่แล้วคะ
ผมตื่นได้ยินเสียงปืนสามนัดครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงแม่ร้องขอชีวิตครับ
ผมก็ออกมาดูครับ
ก็ประมาณหกโมงกว่าใกล้ประมาณเจ็ดโมงตรงนั้นนะครับ
คุณประทีพได้ยินตอน

ผมก็มายืนประตูครับประตูไม่เปิดไว้
ลูกเมียผมก็มายืนอยู่ตรงนั้นครับ
ก็เห็นแม่ถูกยิงนอนอยู่ที่ริมสวนเรียนสวนหมากข้างบ้านครับ

ผมก็กับลูกชายวิ่งออกไปจะไปช่วยแม่แต่ว่า
มันมีโจรอีกหนึ่งคนครับ
วิ่งมาจะยิงผมกับลูก
ผมก็เลยพาลูกวิ่งเข้าได้ปิดประตูบ้านครับ
ผมดูทางหน้าต่างมันมันก็ไปเลยครับ อืม
ผมก็เลย ผมพอโจรไปแล้วก็
ผมได้ยินเสียงรถมันตัดจูนตัดออกไปแล้ว
ผมก็ไปกับลูกกับเมีย
แม่นอนอยู่เอาแม่ขึ้นรถพาโรงพยาบาลครับ

ก็นั่งนั่งรถก็ไปด้วยกัน
เพราะว่าไม่ต้องพาแม่ไปเลยแม่เสียชีวิตแล้วที่บ้านนาบ้านน้าครับ

ขอกลับไปถามทีละท่อนของเรื่องนะเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะคะ
คุณประทีพคะตอนที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยคือเราเนี่ยตื่นเพราะเสียงปืน
ทีนี้ตอนที่ตื่นเพราะเสียงปืนเนี่ยคือเราวิ่งลงมาเพื่อที่จะเข้าไปในสวน
หรือว่าเรามองจากบ้านเราผ่านหน้าต่างออกไปแล้วเห็นที่สวนคะ
ผมออกมาจากห้องนอนก็ได้ยินเสียงปืนเนี่ย
โจรมันอยู่ที่หน้าต่างอยู่ครับมันยิงแม่ที่มันยิงแม่อยู่ครับ ค่ะ
ผมก็เลยออกมาประตูแล้วก็เดินออกกับลูกชายจะออกกับลูกชาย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

ว่าเขามีอาวุธติดตัวมาป่ะคะ อ่า เห็นครับ มีอาวุธปลาปลาอาวุธครับ อ่า แล้วก็ไม่มีตะโกนพูดอะไรยังไงกัน ไม่ครับ
แล้วคุณประทีพได้ตะโกนพูดอะไรกับเขาออกไปไหมคะ อ่า ไม่ครับ
ตอนนั้นไม่ได้ทันโทรหาตำรวจใช่ไหมคะ ผมก็นึกนึกถึง ถึงไหมครับ จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นผมผม
ผม ช็อกเลยครับ อ่าอ่าอ่า คุณประทีปขอโทษนะขอถามแบบนี้
ว่าตอนนั้นเนี่ย ทุกคนคือตัวภรรยาคุณประทีพแล้วก็ลูก
อยู่อยู่กันในบ้านหมดเลยใช่ไหมคะ ครับยินยินครับยินอยู่ที่ปัจ
อืมอืมคุณประทีบตอนจังหวะที่คุณประทีบเห็น โจรทำร้ายคุณแม่เนี่ยนะคะ
เราได้ยินเสียงคุณแม่ร้องน่ะคือจุดที่คุณแม่ถูกทำร้ายกับกับ
ที่ได้ยินมันอยู่ใกล้กันมากเลยเหรอคะ
ประมาณไม่ไม่ถึงร้อยเมตรประมาณร้อยเมตร ได้ยินเสียงแม่ตะโกนใช่ไหม
หรือว่ายังไงคะ ไม่มีเสียงไม่ตระกูลแบบว่าขอความช่วยเหลืออย่างนี้ครับ ทำแกทำไมทำข้าทำไมอย่าง อืม
อืม โจรสองคนนี้นะคะคนหนึ่งทำร้ายแม่เสร็จแล้ว
พอพ่อวิ่งออกไปเขาก็จะทำร้ายพ่ออีกจนพ่อต้องวิ่งไปหลบที่บ้าน
เพื่อนบ้านเขาตามไปเนี่ยนะคะกับอีกคนนึงเนี่ยที่มาก็มาหาคุณประทีพที่บ้าน
มันให้หนีอย่างนี้ครับมันก็เลยยิงแม่หนึ่งคน
แล้วก็อีกคนก็มันไล่ยิงพ่อเลยครับ

ที่คุณประทีพคิดว่าคุณแม่เห็นว่าซุ่มอยู่เนี่ย
คือคุณคุณประทีพได้ยินแม่ตะโกนเหรอ?
ไม่ครับผมสันนิษฐานว่าไม่ไม่ใช่หินครับ
แม่ก็กลับมานั่งกับพ่อครับที่ที่โต๊ะกาแฟ
มันอาจจะเดินมา แล้วก็ยิงหมดเลยครับ อ๋ออ๋อคุณแต่แม่ไปกินข้าวก่อนมันก็ แม่แม่รอด แม่ตะโกนบอกให้เราหนีเลย
ค่ะคุณประทีพเรียนขอถามแทรกนิดเดียว

เตรียมประมาณหน้าหน้าผากนะครับ

เห็นหน้ากงลูกตาเขาเห็นหมด
แต่ว่าก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าก็จำไม่ได้ครับ
ไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนครับ

คือคนที่วิ่งมาหาคุณประทีพเนี่ย

ผมเห็นครับ

ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยครับ อ๋ออ๋อ

แล้วคุณประทีพเห็นหน้าอีกคนนึงที่ทำร้ายแม่
แล้วก็วิ่งไปจะทำร้ายคุณพ่อไหมคะ?

อ่าทีนี้ดิฉันย้อนกลับมาถาม
คือเท่ากับว่าเอาเท่าที่คุณประทีปทราบตอนนี้เนี่ย
คือสองคนนี้ไม่ใช่คนพื้นที่
ที่เราเคยคุ้นหน้าเลยใช่ไหมคะ

แล้วคุณประทีพคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และคิดว่าเขาน่าจะตั้งใจทำร้ายทั้งครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ อืม

กลัวว่าเขาจะย้อนกลับมา
หรือคิดว่าเขาน่าจะหนีไปแล้วคะ
ผมก็บอกไม่ถูกเลยผมกลัวผมไม่กล้า

ขนาดกับแม่มันยังจำได้ครับพวกผมก็จะรู้

สักครู่นี้ถามคุณพ่อบอกว่าได้คุยกันไหมว่า
ว่าตอนนี้ตอนนี้ตอนที่เป็นคดีอยู่เนี่ยนะคะ

จะอยู่บ้านหรือว่าจะย้ายไปก่อน

ไม่กล้าเข้าบ้านครับ อ่าอ่า

คุณประทีพคะตรงพื้นที่ที่บ้านเราอยู่เนี่ยนะคะ
มันไม่ได้มีกล้องวงจรปิดตามถนน
หรืออะไรอยู่เลยใช่ไหมคะ

คุณประทีพให้การกับตำรวจไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ

สัญญาณมันค่อนข้างขลุกขลักนิดหน่อยนะคะ

ตำรวจบอกคุณประทีพเบื้องต้นไหมว่า
ตอนนี้ได้เบาะแสคนร้ายหรือยังคะ

แสแล้วแต่ก็ไม่บอกไม่เจาะจงว่าเป็นเกิดอย่างนี้ครับ ตำรวจบอกว่าจะ
ตามจับโจรเร็วไวที่สุดครับ

ยังไงขอบคุณมากสำหรับตอนนี้นะคะ

ครับสวัสดีค่ะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ

ในคดีนี้ครับหลังเกิดเหตุนะครับทางผู้บังคับบัญชา
ซึ่งทราบเหตุก็ได้เร่งรัดนะครับโดยเฉพาะท่านผู้บังคับการนะครับ
และรองผู้การได้มาตรวจสถานที่เกิดเหตุด้วยตนเองนะครับ
สำหรับความคืบหน้าเราก็ได้สอบพยาน บริเวณที่เกิดเหตุ
แล้วก็เส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับก็พอได้
เบาะแสครับ เอ่อภาพที่จับคนร้ายนี่ถือว่าเห็นชัดมาก ก็เห็นใน
ระดับหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญ ตรวจสอบความชัดเจนอีกครั้ง
ถ้าเป็นคนในพื้นที่เขาชาวบ้านเขาน่าจะรู้จักนะครับ
เพราะว่าขณะหลบหนีเนี่ยมี มี ชาวบ้านเขาเห็น
เพราะว่าเป็นถนนในหมู่บ้าน
ก็ เป็นคนนอกพื้นที่นะครับเพราะว่าถ้าคนในพื้นที่เขารู้จัก
ก็ไม่เป็นคนนอกพื้นที่ครับ
เห็นว่าคนร้ายไม่ไม่ได้ปิดบังใบหน้าด้วย
ไม่ได้ตอนหลบหนีไม่ได้ปิดบังใบหน้าครับ
ปมสาเหตุนะครับก็ คนร้ายน่าจะมุ่งหวังไปที่บุตรชายของผู้ตายนะครับ
แต่บังเอิญ ผู้ตายเนี่ยไป ไปพบกับคนร้ายโดยโดยซึ่งขณะที่ซุ่มอยู่นะ
ก็อาจจะส่งเสียงร้องก็คนร้ายก็เลย ยิงเลยนะครับ
ในในพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอะไรต่างนะครับ
ไม่ไม่น่าจะมีความตั้งใจยิงผู้ตายนะครับ
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของบุตรชายผู้ตายมากกว่าครับ
เรามีมูลเหตุครับมูลเหตุแต่ว่าอยู่ระหว่างสืบสวนนะครับอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย แจ้งให้ทราบต่อไปครับ เราสอบถามเบื้องต้นนะคะนอกรอบ
ก็คือมีความคืบหน้าตำรวจค่อนข้างชัดเจนในแนวทางของคดีแล้วนะคะแต่ว่าให้ตำรวจเป็นคนแถลงเองดีกว่าสำหรับคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุหรือว่าตัวคนร้ายก็แล้วแต่นะคะหมด
เวลาของเรานะคะอีกสักครู่ต่อกันเลยนะคะไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะคุณภาคภูมิและคุณเขมสรรออยู่แล้วสวัสดีค่ะ